ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
จัดงานวันผู้บริจาคสเต็มเซลล์โลก

ร่วมมอบชีวิตใหม่ให้แก่ผู้ป่วยโรคโลหิต
ด้วยการร่วมบริจาคสเต็มเซลล์นะครับ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย

โดยนาวาโทยิงแพทย์หญิงอุบลวัน

ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะครับ

เป็นได้ทั้งเม็ดโลหิตแดง

ที่จะรักษาผู้ป่วยโรคทางโลหิต

มะเร็งเม็ดโลหิตขาวเฉียบพลัน

แล้วก็กลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง
ความสำคัญของสเต็มเซลล

เซลล์เม็ดเลือดชนิดต่างนะคะ

คราวนี้ผู้ป่วยที่เป็นโรคบางโรค

โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว

รับการรักษาแล้วก็ไม่หายขาด

เพราะว่าจะมีเซลล์ใหม่ที่เป็นเซลล์ปกติ

ที่อยากจะเชิญชวนคนทั่วไป
ที่มีสุขภาพดีรวมถึงคุณผู้ชมนะ

ให้ไปร่วมบริจาคสเต็มเซลล์กันเยอะ

ยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้น่ากลัว

แต่ว่ามีข้อจำกัดตรงที่ว่า

จะต้องมีเนื้อเยื่อที่ตรงกัน

ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ
เพราะว่าเฉลี่ยแล้วอัตราความเป็นไปได้

ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมานะครับ
เป็นเวลากว่า สิบห้า ปีประเทศไทย

แต่มีผู้บริจาคสเต็มเซลล์ไปแล้ว
เพียงแค่สองร้อยสิบเจ็ดคน

และยังมีผู้ป่วยโรคโลหิตที่รอการปลูกถ่าย

ดังนั้นเลยอยากจะเชิญชวนให้หลายคน
ไปร่วมบริจาคเพราะว่าบางที
ของคุณอาจจะมาตรงกับของผมได้

ตัวเลือกของสเต็มเซลล์ก็จะมากไปด้วย
แล้วก็โอกาสในการรักษาคนที่ป่วย

โอกาสในการจัดสรรให้ผู้ป่วยนะมีได้เยอะขึ้นนะครับ